คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เราโปรยไว้เมื่อสักครู่นี้บอกฮีโร่เจอฮีโร่
ที่บอกแบบนี้เพราะว่ามีนักดำน้ำชาวต่างชาติ
คนเป็นชาวเดนมาร์คแล้วก็ชาวสิงคโปร์
ที่บอกว่าเขาเป็นฮีโร่เพราะเขาเคยไปช่วยสิบสามหมูป่า

ทีนี้พอเขากลับบ้านเขาก็ทำอาชีพเดิมก็คือสอนดำน้ำ
ทีนี้ขับรถไปสอนดำน้ำที่นครศรีธรรมราชค่ะ
กลับนะคะขับฝ่าน้ำมา
แล้วถูกน้ำป่ามันซัดเข้าไปในสวนปาม

มีเด็กหญิงอายุสิบสามปีคนหนึ่งไปเห็นเหตุการณ์พอดีนะคะ
ว่ายน้ำฝ่าน้ำที่เชี่ยวกรากไปช่วยนักดำน้ำ
ใช่ค่ะแล้วก็ช่วยขึ้นมาบนที่หลังรถกระบะ
แล้วตัวเองว่ายน้ำต่อไปอีก
เอาไปดูภาพบรรยากาศกันสักนิดหนึ่งนะคะ ประชาสรรค์นะครับ นะครับได้มาลงช่วยฝรั่ง
คนนี้นะครับ คนนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นนั่งยิ้มแป้นอยู่บนเรือท้องแบน
คนนั้นแหละคือฮีโร่นะคะเด็กหญิงจารุวัลศรีสุขใส
อายุสิบสามปีเด็กมหนึ่งค่ะโรงเรียนบ้านควนประชาสรรค์
เป็นชาวอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช น้องจารุวรรณเนี่ย
เขาว่ายน้ำเข้าไปช่วยเหลือครูสอนดำน้ำเป็นผู้ชายชาวต่างชาติ
ซัดรถตกเข้าไปในสวนปามไหลเข้าไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ตอนนั้นเด็กหญิงจารุวัลไปเล่นน้ำแถวนั้นพอดี
ค่ะเห็นเหตุการณ์ค่ะตัดสินใจว่ายน้ำเข้าไปช่วยนักดำน้ำทั้งสองคน
พาออกมาจากตัวรถแล้วก็ขึ้นไปอยู่บนหลังคารถทั้งสองคน
ก่อนที่ตัวเองจะว่ายน้ำออกมาอีก
กลับบ้านไปหาพ่อแม่บอกให้พ่อแม่ไปหาคนมาช่วยเหลือ
มีชาวต่างชาติสองคนติดอยู่กลางสวนปาม
นับถือใจน้องจริงค่ะ
ต่อมาตำรวจและก็ทหารนะคะหลังหลังจากที่ได้รับแจ้งข่าว
พร้อมทั้งกู้ภัยชาวบ้านก็ไปเป็นร้อยเลย
เข้าไปช่วยกันเข้าไปด้วยการเอาเรือเอาเชือกไปช่วยเหลือ
พาชาวดำน้ำเป็นชาวต่างชาตินะคะ
นักดำน้ำสัญชาติเดนมาร์กและสิงคโปร์ออกมาได้อย่างปลอดภัย
จากนั้นรถทำยังไงคะคนออกมาได้แล้ว
เชือกไปผูกที่รถกระบะ
แล้วชาวบ้านนั่นแหละช่วยกันลากขึ้นมาจากน้ำ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงลากรถขึ้นมาได้สำเร็จ
แต่ว่าก็จมไปทั้งคันแบบนี้แล้วนะโอ้โห
โดยครูสอนดำน้ำทั้งสองคนซึ่งเป็นชาวต่างชาติ
เขาเล่าแบบนี้มาติดอยู่ที่นี่กลางน้ำได้ยังไง
เขาบอกขับรถคันนี้กลับจากสอนดำน้ำ

กำลังจะกลับไปที่ภูเก็ตระหว่างทาง

แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยถนนตัดเสร็จหรือยังนะบางที
ซึ่งเส้นทางนี้มันลัดเข้ามาในหมู่บ้าน
สายบ้านคงคาเลียบโคกหาร
ไปเจอน้ำท่วมค่ะท่วมถนนแล้วก็ไหลเชี่ยว
โดยขับรถฝ่าน้ำท่วมไป

จากนั้นถูกกระแสน้ำซัดรถลอยไปติดอยู่ที่ต้นปาม
ครูสอนดำน้ำบอกว่าประทับใจเด็กหญิงจารุวัลมาก

แล้วก็ประทับใจคนทั้งหมู่บ้านและเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาช่วยบอก

ก่อนที่รถของเขาจะถูกน้ำซัดเข้าไปคลองสินปุ่น
ซึ่งมีความลึกมากกว่านี้นี่เป็นช่วง ที่มีภาพเขา อ๋อ นี่ภาพ เก่า

ใช่ อันตอนนั้นเขาเป็นฮีโร่นะเห็นไหม
เขาไปช่วยนายกยังพูดคุยด้วยเลย
ค่ะมีชาวเดนมาร์กับชาวสิงคโปร์นะคะ
สำหรับหนึ่งในสอนครูดำน้ำเนี่ย
ก็เคยไปช่วยงานที่ถ้ำหลวงเป็นภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ส่วนเด็กหญิงจารุวัลเมื่อสักครู่นี้ได้รับคำชมเชยถึงความกล้าหาร

กล้าเข้าไปช่วยเขาและยังกล้าว่ายน้ำฝาก

เพราะพามาเจอกับน้องเขาไงใช่ไหม
ขณะที่ชาวบ้านก็ยกย่องให้เด็กคนนี้กลายเป็นอีกหนึ่งฮีโร่
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ายน้ำแข็งมาก ๆ เลย

อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะสำหรับน้องที่มีจิตอาสาเหมือนกัน

แต่ว่าก็ต้องนึกถึงศักยภาพของตัวเองด้วยนะ
ไม่แนะนำให้น้องทุกคนใช้วิธีนี้ในการไปช่วยผู้อื่นนะ
ถ้าเราไม่แข็งแรงพอเราไม่ว่ายน้ำแข็งมาก

แต่น้องคนนี้ว่ายน้ำแข็งจริง